คราวนี้เรามาดูเรื่องของการป้องกันบ้าง
การป้องกันอย่างหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีน
ตอนนี้หลายคนก็ถามแล้วก็เริ่มสนใจแล้วอยากจะฉีดอยากจะฉีด
โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงเข้มอย่างกรุงเทพมหานครนี้เหมือนกัน
ทางกรุงเทพมหานครก็มีการเปิดจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลเพิ่ม ยี่สิบห้า จุด
คนไปเยอะมากคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขาเปิดให้ฉีดกัน
แต่หลายคนก็ยังเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ถูกต้องทั้งหมด
แต่ปรากฏว่าต้องผิดหวังเพราะเขาก็ให้เฉพาะบุคคลที่มีรายชื่ออยู่แล้ว
จะฉีดให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้า
อาสาสมัครและกลุ่มอาชีพเสี่ยงที่ลงทะเบียนกับทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครแล้ว
เขาจะเริ่มฉีดกันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แต่ก็ล่ะค่ะคุณผู้ชมข้อมูลข่าวสารมันเยอะบางทีก็อาจจะได้ข้อมูลมาที่อาจจะคลาดเคลื่อน
ทำให้ประชาชนมารอกันตั้งแต่หกโมงเช้า
โดยก็คิดว่าเรามีอาชีพเสี่ยง
หรือบางคนคิดว่าตัวเองอยู่ใกล้กับแหล่งแพร่ระบาด
ก็เดินทางมาฉีดก็กะว่าจะได้ฉีดเหมือนกัน
แต่พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงว่า

ขอฉีดให้เฉพาะคนที่มีรายชื่อเท่านั้น
พอฟังแบบนี้ชาวบ้านที่มารอกันแต่เช้าก็เลยรู้สึกไม่พอใจ

ครับ ผมให้แฟนผมเป็นคนลง จริงๆเจ้าของเรื่องคุณ
ก็คือที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลบอกให้

รู้เรื่องติดต่อจากเซ็นทรัลแล้วก็เลย เซ็นทรัลเขาแนะนำให้ผมเนี่ยไปลงทะเบียนผมก็ไปลงทะเบียน นะผมลงทะเบียน เสร็จ ผมมาที่นี่ เนี่ยมาเจออย่างเงี้ย เข้า ไม่ได้แล้วเนี่ยผมไปลงทะเบียนตามที่แนะนำมา ถูกไหมโรงพยาบาลลาดกระบัง อ้าวผมก็มาทีว่าเออ มาที่ ครับ เข้าใจ แล้วเข้าใจก็คือ ก็ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เซ็นทรัล ลง ทะเบียนที่ไหน ครับลงทะเบียนที่ไหนครับ โรงพยาบาลลาดกระบังแล้วยังไงต่อครับ เขาเรียกเขา นัดหรือยังครับเขานัดหรือยังฮะ ปกติลง ทะเบียนเขานัดวันที่แปด เขานัดวันที่แปด
จะตั้งเป้าให้แต่ละจุดเนี่ยค่ะ
ฉีดได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ถึง สามพัน คนต่อวัน
ถ้ารวม ยี่สิบห้า แห่งจะได้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คนต่อวัน
แล้วก็ยังไม่รวมที่ฉีดในโรงพยาบาลทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่งด้วย
ก็จะเร่งฉีดแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดเดือนนะคะ

อะไรผิดอะไรถูกอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะนะฮะ
อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่ต้องรีบแก้

แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อน

ค่ะทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ได้มาตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีน
ที่เดอร์มอลบางกะปิด้วยนะคะที่จุดนี้แหละ
แล้วก็เดินทางมาพูดคุยกับผู้ฉีดวัคซีน
ก็อยากจะหวังให้ทุกคนผ่อนคลายความเครียดลง
แล้วท่านยังได้ขอให้เดอร์มอลเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ

ก็เป็นการสร้างบรรยากาศในช่วงระหว่างการฉีดวัคซีน
แล้วก็ถือว่าให้กำลังใจทั้งแพทย์บุคลากร

เคลียร์ภารกิจนายกเมื่อวาน เมื่อวานช่วงบ่าย
แต่ว่าช่วงเช้านายกมีอีกภารกิจนะ
ใช่ค่ะก็คือไปเปิดโรงพยาบาลบุษราคำ
รับรักษาผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง
ก็คือมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง
และเป็นผู้ป่วยในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลหลัก

ที่จะรับผู้ป่วยอาการหนักในโรงพยาบาลหลักต่อไป
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าอาการสีเหลืองเนี่ยนะ
ก็จะสามารถไปที่โรงพยาบาลได้เลย

สีเหลืองมาที่เมืองทองก่อนค่ะโรงพยาบาลบุษราคำ

มีพื้นที่ที่จะรับผู้ป่วยสีแดงผู้ป่วยหนักมากขึ้น
รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่า
นี่ต้องไปให้คนนี้เขาจัดการ
ก็คืออธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอโอภาส
และเมื่อวานก็มีคำตอบมาจากคุณหมอโอภาษย์
คุณหมอโอภาษอธิบดีกรมควบคุมโรค
อาจจะเริ่มเดือนมิถุนายนปีหกสี่คือปีนี้แหละครับ
ช่วงนี้เป็นการทดลองระบบอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ

ทั้งในและก็นอกโรงพยาบาลและจุดไหน

และถึงจะประกาศให้ประชาชนทราบ
อย่างตอนนี้เองนะฮะทางกระทรวงสาธารณสุข
ตรงจุดนี้จะเป็นโมเดลสำคัญนะครับ
จะประกาศให้ฉีดที่จุดนี้
เช่น ห้าร้อย คนต่อ วัน แล้วก็อาจจะเปิดตอนเที่ยงถึงสองทุ่ม ค่ะ ค่ะ
คือทำงานตอนเย็นก็ขับรถมาฉีดกันได้เลย
งานคุณเลิกงานมาคุณก็ขับรถมาฉีดตรงนี้ได้เลย
ก็เป็นการอำนวยความสะดวกอันนี้เป็นตัวอย่างของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าถ้าจังหวัดไหนมีความพร้อมอย่างไร
ตอนนี้กำลังรวบรวม รายละเอียดของแต่ละจังหวัด
มารวมอยู่ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ถึงจะประกาศแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบต่อไป

ก็เนี่ยมีเวลาอยู่อีกประมาณสองอาทิตย์ใช่ไหม
ก็เป็นช่วงของการวางแผนช่วงของการทำการบ้าน

ใช่แล้วก็มีคำถามแบบนี้นะครับ

คือคุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าถ้าจุดนี้มีบริการวัคซีน
ถามว่าคนที่มาคนที่สองร้อยหนึ่งจะทำยังไง

แปลว่าวันพรุ่งนี้ได้ฉีดแน่แหละ

แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าท่านสะดวกฉีดวันไหน
เพราะว่าสมมุติวันนี้ท่านอุตส่าห์ไปแล้ว

แต่พรุ่งนี้ผมติดงาน
ดังนั้นคุณสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้
นัดได้เลยว่าท่านจะมาอีก สองสาม วันข้างหน้า

นี่คือระบบจัดการต้องดีมากเลยนะ
ระบบจัดการบัตรคิวอะไรต้องดีมากเลยนะฮะ

จุดหนึ่งต้องทำอะไรจุดสองต้องพักคอย
มันทำให้ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตามบอกทุกจุด

คล้ายก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะในการ
แต่ตอนนี้เขาขอให้เป็นคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม
หรือไม่ก็เป็นคนที่มีรายชื่อ